คุณผู้ชมคะบ่อยครั้งเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากเวลาที่คนตกใจแทนที่จะเหยียบเบรก ไปเหยียบคันเร่ง บ่อยมากครั้งนี้เนี่ยมีที่ปทุมธานีค่ะเป็นรถเก๋งพุ่งเข้าไปชนห้าง อืมใช่ค่ะ
กุฎแถลงเป็นคนกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปสอบถามพูดคุยเธอก็เล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสตาร์ทรถแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเหยียบเบรกเอาไว้

ทำให้รถพุ่งขึ้นฟุตบาทแล้วก็ชนกระจกแตก
พุ่งเข้าไปในโลตัสซึ่งก็ได้ประสานทางประกันภัยรถยนต์นะคะ
ชดใช้ค่าเสียหายต่อไป
นางสาวสุกัญญานรศรีหาคนขายสลากินแบ่งรัฐบาล

เขาเล่าให้ฟังว่าก็ขายสลากอยู่ดีได้ยินเสียงดังตกใจมาก
หันไปอีกทีรถเก๋งพุ่งเข้ามาคือเฉียดตัวเองไปแล้วอะ

ลูกค้าก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงคนละทิศคนละทาง
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ